เขินเลยได้อ่านข่าวนี้ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสุดเซ็กซี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวพันปีแม่ค้าแต่งชุดสุดเซ็กซี่มาทำก๋วยเตี๋ยว
คุณผู้ชมครับโอ้โหปรากฏว่าคอมเมนต์มาเพียบเลย
จากกรณีที่มีชาวเน็ตครับเนี่ยครับแชร์ภาพนี้คลิปนี้ครับ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวสุดเซ็กซี่ชุดสีชมพูเหรอ อ่าชุดสีชมพู
ยืนทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับนี่ครับลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
แคปชั่นบอกว่าเบื่อกินทุเรียนหมอนทองมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านน้องได้นะครับนะฮะ
แล้วติดแฮสแท็กก๋วยเตี๋ยวพันปีโอ้โหมีคนมาแชร์มาคอมเมนต์กันเพียบเลยครับ
ถามพี่กัดร้านว่าอยู่ตรงไหนแล้วมาแซวนะครับแม่ค้าบ้าง
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าบ้านพันปีนะครับอยู่ตะบนเพชรชมพู
อำเภอโกสัมภี โกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมีเนื้อเปื่อยด้วย
นางสาวอารีนินตะโกหรือว่าน้องรถน้องรถอายุสามสิบเอ็ดปีครับ
เป็นคนที่โพสต์นะครับคลิปนี้เล่าบอกว่าจริงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวพันปี
เป็นร้านของแม่แท้และแม่บุญธรรมของเธอนะครับแม่แท้ชื่อปีแม่บุญธรรมชื่อพัน
ก็เลยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวพันปีครับแต่ละวันเธอก็มาช่วยขายนะครับ
ขณะที่แม่เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์สนุกสนุกขำ
ประกอบกับอยู่ในช่วงกระแสแม่ค้าทุเรียนกำลังมาใช่ไหมนะแล้วก็เลยมีคิดข้อความเด็ดๆขำๆลงไปด้วย
ไม่คิดว่าจะมีคนแชร์โพสต์แล้วมาคอมเมนต์แซวขนาดนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ
อย่างไรผู้สื่อข่าวของเราจะกินก๋วยเตี๋ยวรู้เรื่องไหมเนี่ย นะฮะอย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ สนใจและ ชื่นชมเข้ามานะครับ เป็น ร้านของแม่ค่ะเอ่อปกติ เนี่ยก็เปิด
แล้วมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยว พันปี นะครับเธอรู้สึก ยินดีมากนะครับพอเวลามีเวลาว่างมากก็ลงไปช่วยแม่ขาย
อยู่ริมถนนในหมู่บ้านนะติดกับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตะบน
เพชรชมพูโกสัมภีนครกำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับ